แต่ทีนี้มันจะมีคลิปที่ชาวบ้าน

จะเห็นความเสียหายจะเห็นลมที่มันพัดแรง
คลิปพวกนี้ค่ะก็ถูกแชร์ในโลกโซเชียล

จุดตรงนี้ได้รับผลกระทบหลายพื้นที่เลย

มาต่างลมต่างคนเลยนะครับ โอ้ไอ้ยะ ตรงนั้น
ครับไม่รู้จะปลิวไม้นะครับ วี โอ

ครับ จังหวะนี้เนี่ยแหละเขาถ่ายเอา
มากแทบจะหอบต้นไม้ปลิว

ถอนโคนอยู่แล้วอะค่ะแล้วฝนก็กระ

อยู่ใต้อาคารนะไม่กล้าออกไปข้างนอกเลย
แล้วรถคันเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นคันหนึ่งที่จอดอยู่กลางลานเนี่ย
ไม่มีใครกล้าค่ะที่จะฝ่าพายุไปแล้วไปขยับรถออก
คนที่ถ่ายก็บอกว่าโอ้โหจะปลิวไหมคันนั้นอาจจะปลิวไหม

ส่วนอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมบันทึกเอาไว้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาที
ที่บริเวณโรงพยาบาลศูนย์สิบเอ็ดบางจากตำบลบางจากอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ
เป็นภาพลมพายุพัดแรงที่พัดต้นไม้ใหญ่เนี่ย
ล้มลงกลางลานจอดรถของโรงพยาบาลเลยนั่นนะคะ
ทั้งลมทั้งฝนทำให้แทบมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ
เห็นแต่สายฝนสีขาวพร้อมกับลมพัดแรง
แล้วก็ผลกระทบจากลมพัดแรงก็คือต้นไม้ล้มแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับไปดูอีกคลิปเป็นวินาที
ที่พายุโซนร้อนปลาบึกเนี่ยคุณดูสิ
ขึ้นฝั่งพื้นที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็มันมีคลื่นลมแรงคลื่นสูงซัดเข้าหาฝั่ง
บริเวณชายฝั่งปากพนังแล้วก็ที่แหลมตะลุมพุกนะครับ
ถูกถ่ายไว้ได้เหมือนที่ชาวบ้านเหมือนกันนะฮะ
ช่วงต้นที่พายุพัดเข้าที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

เขาบอกว่าโอ้โหคลื่นโหดเลยซัดเข้าชายฝั่ง
ร้านค้าบริมหาดพังราบนะครับ
แรงลมยังพัดต้นไม้ล้มพาดเสาไฟฟ้าคุณดูสิ
หม้อแปลงระเบิดตุ้มแบบนี้
ไฟแวบขึ้นมา โอ้น่ากลัวนะครับ

หลากเข้าทั่วหมู่บ้านบริเวณแหลมตะลุมพุก

เจ้าหน้าที่ต้องรีบออกเดินรถกระจายเสียง
เรียกชาวบ้านให้อพยพออกจากพื้นที่อย่างเร่งด่วน
โดยเจ้าหน้าที่ต้องขับรถฝ่าลมฝ่าฝน
ประกาศให้ทุกคนรีบออกจากบ้านนะครับ

คือไม่ออกจากบ้านไม่ได้อันนี้เขาแชร์กันเลยนะ
ไม่ออกจากบ้านไม่ได้ถ้าได้ยินคำพูดนี้ก็คือ
พูดว่าไม่ต้องห่วงทรัพย์สินให้รักษาชีวิตเอาไว้
เรามีบทเรียนมาแล้วอย่าให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
เราเจ็บปวดมามากพอแล้ว
ก็ต้องย้อนกลับไปที่แหลมตะลุมพุก
ที่พายุแฮเรียสปี สองพันห้าร้อยห้า วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะ
มีผู้เสียชีวิต เก้าร้อยสิบเอ็ด คนที่นี่นะครับ
ผมไปอ่านข้อความของชาวบ้านที่เคยเขียนไว้
เหมือนเป็นบทความไว้บอกว่าโอ้โหตอนนั้นตื่นตกใจมาก
แล้วก็สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้านะ
ศพเนี่ยเป็นร้อยเนี่ย ลอยเกลื่อนเลยนะครับแล้วก็
เวลาน้ำลดลงไปก็ฝังศพไว้ตรงนั้นแหละ
ตรงจุดที่พบศพบางศพยังมีมือมีแขนยื่นออกมาเลย
คือคิดดูว่าสมัยนั้นห้าสิบเจ็ดปีที่แล้วนะครับ
ค่ะนี่แหละคือเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องไปบอกชาวบ้านเลยนะ
บอกไม่ต้องห่วงทรัพย์สินใช่ไหมให้รักษาชีวิตให้รอด
แต่ ใช่ใช่ ค่ะแต่ทีนี้จะพาคุณผู้ชมไปดู ห้าสิบสองปีที่แล้วนะ ปีสองพันห้าร้อยห้านะฮะ
ไปดูอีกคลิปหนึ่งที่เขามีการแชร์กันมากนะคะ
คือผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าพวงพิษทิพย์รัฐแก้ว
เขาโพสต์คลิปนี้คุณคือไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องพยายาม
พยายามเกลี้ยกล่อมคุณยายค่ะคุณยายเนี่ยเกาะขาโต๊ะแน่นเลยนะ
ไม่ยอมอบพยพออกจากบ้านพักซึ่งบ้านของคุณยายเนี่ยอยู่ที่
แหลมตะลุมพุกที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
จุดที่ศูนย์กลางพายุเคลื่อนขึ้นฝั่งตรงนี้เลย
เจ้าหน้าที่บอกยายจ๋ายายไปศูนย์อพยพเถิด
ทางการเขาเตรียมไว้ให้นะตอนนี้พายุปลาบึกขึ้นฝั่งแล้ว
ลมพัดแรงน้ำก็กำลังขึ้นแต่คุณยายเนี่ยบอกว่าไม่เอาไม่เอา
จะอยู่ที่บ้านแม้ว่าจะต้องอยู่คนเดียวเนี่ย
ก็บอกว่าจะเฝ้าบ้านไม่ยอมไปไหนเลย
แล้วยกมือไหว้เจ้าหน้าที่หลังจากนั้นคุณยายเอามือเกาะขาโต๊ะกอดเอาไว้เลยค่ะ
ไม่ยอมไปไหน เออแล้วก็บอกว่าไม่ไปไม่ไป
อืม เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาใช้เวลาเกลี้ยกล่อมอยู่นานเลยนะคะ

จนเจ้าหน้าที่ต้องส่งคนไปอยู่เป็นเพื่อนนะคะ
เพราะว่าคุณยายไม่ยอมออกมาก็ต้องให้มีคนไปอยู่เป็นเพื่อนด้วยเพื่อความปลอดภัยนะคะ
ส่วนใหญ่ผู้สูงอายุก็จะติดที่ห่วงที่แบบนี้นะคะ

ส่วนเรื่องของคลิปเนี่ยมีการเผยแพร่คลิปเยอะมาก
เขามีคำเตือนนะว่าถ้าเผยแพร่คลิปที่เป็นเท็จเนี่ย
ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของข้อกฎหมายพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ด้วย
เพราะจะทำให้ตื่นตระหนกกันนะครับ